ทีนี้ค่ะเมื่อสารรัฐธรรมนูลมีมติเป็นเอกฉัน
ไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ
ก็เป็นไปอย่างที่ประธานรัฐสภาได้พูดเอาไว้ตั้งแต่ต้น
ว่าหลังจากนี้ก็สามารถเดินหน้าในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้
ดังนั้นไทม์ไลน์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
คือในวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการหารือกันในส่วนของฝ่ายกฎหมาย
เพื่อมีการพิจารณาคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลล่ะค่ะ
ที่มีมติไม่รับคำร้องเนี่ยค่ะ

สิงหาคมประชุมวิปสามฝ่าย
สิบสอง สิงหาคมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะ
อาจารย์วันนอร์ค่ะ คุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภา
ก็เปิดเผยว่าเมื่อสารมีมติไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
เท่ากับว่าสิ่งที่รัฐสภาประชุมมีมติไปแล้ว
เรื่องไม่ให้เสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
โหวตนายกรัฐมนตรีซ้ำรอบสองนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ดังนั้นการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในครั้งต่อไปก็เดินหน้าต่อไปได้
พรุ่งนี้ค่ะอย่างที่มิ้วบอกไปก็คือจะมีการประชุมฝ่ายกฎหมายกันก่อนนะคะ
ให้ฝ่ายกฎหมายและผู้ที่เกี่ยวข้องกับรัฐสภามีการประชุม
เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยค่ะก็จะมีการพิจารณารายละเอียดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
รวมถึงมันมีระเบียบวาระที่ค้างอยู่ด้วยนะคะ
แล้วก็จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
สิบแปดสิงหาคมสิบโมงเช้านะคะ
ก็หารือการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
กำหนดวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีก็คือ ยี่สิบสอง สิงหาคม
ทีนี้ค่ะก็ได้มีการหารือกับคุณพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาแล้ว

คือในวันนั้นเนี่ยสสสวก็จะมีความพร้อมแหละ
สามารถออกหนังสือเชิญประชุมได้ตามกำหนดก็คือไม่น้อยกว่าสามวัน
ดังนั้นก็เคาะเรียบร้อยว่า ยี่สิบสอง สิงหาคมเดี๋ยวไปโหวตนายกรัฐมนตรีกัน
ทีนี้ค่ะเมื่อมีคำวินิจฉัยของศาลออกมาเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ก็จะต้องนำยัตติที่ค้างอยู่ของคุณรังสิมันโรมสสพักก้าวไกล
เรื่องที่ให้รัฐสภาทบทวนมติที่ประชุมรัฐสภาที่ไม่ให้เสนอชื่อโหวตนายกรัฐมนตรีซ้ำนั้นเนี่ยนะคะ
คือตรงนี้ จะมีการนำขึ้นมาพิจารณาในที่ประชุมหรือไม่
ท่านประธานวันนอบอกว่าเดี๋ยวประเด็นนี้ขอหารือในที่ประชุมวิปสามฝ่ายก่อนก็แล้วกัน
เพราะก็ต้องอยู่ในกรอบคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
ทีนี้ค่ะ ท่านประธานวันนอร์ก็บอกเพิ่มเติมว่ารัฐสภามีหน้าที่จัดประชุม
ก็จะต้องทำให้ถูกต้องตามข้อบังคับให้มันเรียบร้อยมากที่สุด
เพราะถือเป็นเรื่องสำคัญไม่เกิดปัญหาอีก
ซึ่งจะแล้วเสร็จภายในวันนั้นหรือไม่เนี่ย
จะได้นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมหรือไม่
มันก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุมค่ะ ซึ่งโดยสรุปก็คือว่าสิ่งที่สภาทำไปนั้น
สามารถดำเนินการต่อไปได้ก็คงจะออก ระเบียบวาระได้หลังจากที่ ฝ่ายกฎหมาย ได้ ได้ให้ความคิดเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ก็จะเชิญ สมาชิกรัฐสภาทางสวสสประชุม ในวันที่ยี่สิบสองครับ
ตามที่เคยได้กำหนดไว้ว่า
ถ้าคำวินิจฉัยมาให้เราปฏิบัติงานต่อไปได้
โดยไม่มีคำสั่งอย่างอื่นใด
ตอนที่ประชุมวิบสามฝ่ายเข้าใจว่าคุณโรม
หรือ สมาชิกสภาผู้แทนพรรคก้าวไกล
ก็จะเข้าประชุมด้วยว่าจะดำเนินการอย่างไร

เพราะขณะนี้คำวินิจฉัยของสารรัฐมนุนออกไปแล้ว
เพราะฉะนั้นถึงจะทบทวนอย่างไร
ก็คงต้องอยู่ในกรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้น